ดำเนินคดีกับบุคคลที่ปลอมเพจเฟซบุ๊ก

พระเอกหนุ่มปทฤษฎีเสียชีวิต
หลังจากการผ่าตัดเมื่อวานนี้คุณบุ๋มก็โอ้โห

ใช่คือข่าวแบบนี้ออกมาเป็นระลอกแล้วนะคะ

ครอบครัวเองอุตส่าห์ออกมาบอกแล้วนะคะว่า

ตำรวจปราบปรามอาธิกรรมทางเทคโนโลยีหรือว่า

ดำเนินคดีกับบุคคลที่ปลอมเฟซบุ๊ค
ในชื่อดรปนัดดาวงผู้ดี
โดยใช้รูปภาพของตัวเองเป็นภาพประจำตัว

ปทฤษฎีสหวงดารานุ่มเสียชีวิตแล้ว

นี้ข้อความในเฟซบุ๊กปลอมนั้นนะครับ
ซึ่งการกระทำดังกล่าวทำให้ตัวเองเสื่อมเสียชื่อเสียงเป็นอย่างมาก

การพูดหรือว่าโพสต์ข้อความอะไรจึงมีคนเชื่อถือ
พร้อมขอประนามบุคคลที่สร้างเฟซบุ๊กปลอม
แล้วก็ไม่ควรนำเรื่องอ่อนไหวเช่นนี้มาล้อเล่น
เพราะว่าคุณปอทฤษฎีกำลังป่วยแล้วก็ครอบครัวต้องการกำลังใจ

ประธานเจ้าหน้าที่บริหารทีวีทันเดอร์จำกัดมหาชนนะครับ
นำเอกสารเป็นหน้าเพจเฟซบุ๊กปลอม
เข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนปอทเช่นกัน
จากเฟซบุ๊กดังกล่าวได้โพสต์ข้อความ

ปทฤษฎีเสียชีวิตหลังเข้ารับการผ่าตัดรอบ๒
ซึ่งข้อความดังกล่าวนั้นไม่เป็นความจริง
ทำให้บริษัททีวีทันเดอร์เจ้าของเฟซบุ๊คตัวจริง
เสื่อมเสียชื่อเสียงเป็นอย่างมากนะครับ
ขอฝากไปถึงคนที่ทำเฟซบุ๊กปลอมเหล่านี้
สิ่งที่ทำนั้นคุณทำไม่ถูกต้องอยู่

โดยเฉพาะปทฤษฎีที่กำลังป่วย
ไม่ทราบว่าคนทำคิดอะไรและมีจุดประสงค์อะไร
แต่ขอร้องให้ลบข้อความดังกล่าวออกนะครับ

เบื้องต้นได้รับแจ้งความจากผู้เสียหายทั้งคู่ไว้แล้ว

เข้าข่ายความผิดสี่ข้อหานะ
นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์

เผยแพร่และส่งต่อข้อมูลที่เป็นเท็จ
แล้วก็สี่คือหมินประมาททำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
หลังจากนี้จะทำการสืบสวนหาผู้กระทำผิด
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ

จริงเพจที่เป็นของแฟนคลับของคุณบุ๋มมีอยู่จริงนะ
ใช้ชื่อว่าดรพนัดดาวงผู้ดีนี่แหละ

ของจริงคนกดไลค์เนี่ยหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบแปดคน
อันนี้ตรงรูปที่เป็นคอฟเวอร์เขาก็เขียนว่าปนัดดาแฟนคลับ

เรื่องขององค์กรทำดีหลายอย่างเป็นข้อมูลนะคะ
ส่วนเพจปลอมเนี่ยใช้ชื่อเดียวกันเป๊ะ
คนกดไลค์ตอนนี้เนี่ย แปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า คนแล้ว
แต่ว่าคอมเมนต์หลายอันก็ส่วนใหญ่มีคนเข้าไปตำหนินะคะว่า
ระวังเถอะสร้างเพจปลอมมาระวังเขาจะฟ้อง

คุณบุ๋มฟ้องเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะตอนนี้